เขามาจริงๆ ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์พร้อมจะตีแสกหน้าทุกคน
แต่ชูวิทย์จะถูกจอมขวัญถามตรงๆอีกรอบ
วันนี้ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด